ในช่วงของเทศกาลศาสตร์เดือนสิบแบบนี้

แต่ว่าที่สุราธานีเขามีของเด็ดประจำท้องถิ่นของเขาเลยแหละครับ
แล้วก็เป็นขนมที่หาทานยากอยู่นะ
แต่ว่ามันคือขนมอะไรหน้าตาเป็นแบบไหนไปดูหน่อยฮะ

กำลังกวนกวนคนแบบ

นี่เขากำลังทำขนมกรุบโบราณครับ

เดี๋ยวจะพาไปให้ดูนี่ มันต้องมีความกรอบอยู่แล้วนี่กรอบแน่เลย ค่ะ
หน้าตามันจะคล้ายกับปลาต้องโกเล็กที่เอาไว้ทอด
เอาไว้กินกับเต้าหวยอะไรอย่างนี้ อารมณ์แบบนั้นนี่แหละครับเป็นขนมกรุบโบราณ
เป็นขนมประจำเทศกาลบุญศาสตร์เดือนสิบของชาวท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ค่ะ
ต้องมีเลยนะขาดไม่ได้เขาจะนำไปเพื่อให้บรรพบรุษที่ล่วงลับ
ได้นำกลับไปใช้ในพบภูมิที่จากมาตามความเชื่อโบราณ
ขนมเนี่ยทำขึ้นจากข้าวเหนียวพันดีจากเชียงรายนะครับนำมาแช่ก่อน สิบสอง ชั่วโมง
จากนั้นไปตำให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เอาไปแผ่เป็นแผ่นเหมือนแป้งปลาท่องโกนี่แหละ ค่ะ
แล้วก็มาตัดเป็นแท่งเล็กยาวประมาณสัก สองถึงสาม นิ้วนะครับ
แห้งก็มาทอดด้วยน้ำมันปลาใหม่เลยนะสดเลยล่ะ
แล้วก็สุดท้ายฉาบด้วยน้ำตาลจากมะพร้าวเพื่อให้มีรสชาติหวาน
แล้วก็บรรจุลงใส่ถุงให้กับลูกค้าซึ่งก็ต้องใช้กระบวนการในการทำเนี่ยนะสิบกว่าขั้นตอน

ใช่แล้วครับกว่าจะได้ขนมกรุบโบราณที่ส่งขายเนี่ยนะถุงละ๑๕๐บาทต่อ๑กิโลกรัม
จริงต้องให้นะเพราะว่าขั้นตอนการทำมันยากมากเลยสิบขั้นตอนนะคะ

เหล่าบรรดาแม่ที่เห็นอยู่นี่นะครับ

กำลังกวนกันอยู่เนี่ยเขากวนกันเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่คะ ห้าร้อยกิโลกรัม
เป็นวันหนึ่งห้าร้อยกิโลกรัมเลยเหรอ?
เรียกได้ว่ากวนกันทั้งวันเลย

แม่บอกลองมากินซิ
กวนขนมกรุบโบราณนี่แหละ
โอ้โหแล้วก็ส่งลูกค้าในช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับ
บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งขนมประจำเทศกาล

ของชาวท่าฉางที่จังหวัดสุราธานี

แล้วก็พัฒนาให้กลายเป็นขนมขึ้นชื่อของฝาก
เมืองนี้อีกด้วย

เออเป็นของดีจากคนท่าฉางครับ
ใช่ค่ะจริงแล้วช่วงนี้เนี่ย

เขาก็มีการจัดทำขนมแบบโบราณอาหารโบราณ
เพราะว่ามันใกล้จะช่วงเทศกาลออกพรรษาไง
ทางภาคใต้งานศาสตร์เดือนสิบเนี่ย
เขาก็จะทำขนมที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นด้วย
เพราะว่าเขาถือว่าเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศล